ที่สมุทรปราการนะครับมีเหตุฆ่ากันตายนะฮะ
คือถ้าฟังจากลูกของผู้ตายที่ให้ข้อมูลหรือว่าชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย
นั่นหมายความว่าผู้ที่เป็นผู้ต้องหาผู้ชายคนนี้ยังปลงไม่ตก
เพราะอายุเจ็ดสิบแล้วใช่ค่ะเจ็ดสิบแล้วไปยิงเพื่อนบ้านเสียชีวิต
แต่ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการทวงหนี้
มันมีปมเรื่องของการไปแอบชอบแอบรักลูกของผู้ตาย
ซึ่งเขาเป็นเด็กสาวอายุสิบเจ็ดเท่านั้น
ที่เกิดเหตุเป็นร้านขายของชำริมคลองในชุมชนนะครับ
ก็พบผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตอยู่หนึ่งคนนะฮะ
ทีแรกอาการสาหัสนะครับพยายามช่วยนำส่งโรงพยาบาลแล้ว

ผู้ที่ถูกยิงนะครับชื่อนายชัยยานามสกุลเปลี่ยนศรีอายุห้าสิบปี
ถูกยิงเข้าที่เหนือราวนมหนึ่งนัด
อาการสาหัสต้องช่วยกันนำขึ้นรถซาเล้งออกจากซอย
ไปโรงพยาบาลสมุทรปราการค่ะเพราะซอยมันแคบซอยเล็กมาก
คือรถเจ้าหน้าที่รถใหญ่รถพยาบาลเนี่ยเข้าไม่ได้นะฮะ
ผู้ที่ช่วยคนเจ็บนะฮะไปส่งโรงพยาบาลเนี่ยนะฮะ
เขาก็ขับซาเล้งนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เสียชีวิตนะนะ
ช่วยไม่ทันเนี่ยฮะเดี๋ยวฟังชาวบ้านที่เขามาช่วยกันหน่อยนะฮะ
ส่วนผู้ที่ก่อเหตุนะครับชาวบ้านบอกว่าคือนายทองดี
คงเป็นสุขอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะฮะเป็นอดีตทหารเรือครับท่านผู้ชมครับ

เป็นคนที่รู้จักกับคนตายเป็นอย่างดีค่ะเป็นคนในชุมชนเดียวกันนี่แหละนะ
ชาวบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้นายทองดีเนี่ยนะที่เป็นอดีตทหารเรืออายุเจ็ดสิบ
แอบชอบลูกสาวคนเล็กของนายชายาผู้ตายอยู่
ซึ่งลูกสาวคนเล็กของผู้ตายอายุเพิ่งสิบเจ็ด
ผู้ตายกับนายทองดีเขาก็ ค่อนข้างสนิทกันเนี่ยที่เบลอภาพเนี่ยคือลูกสาวของผู้ตายอายุสิบเจ็ด
คือนายทองดีผู้ต้องหากับผู้ตายเนี่ยเขาสนิทกันเขาก็ไว้ใจกันนะครับ
แล้วทีนี้นายทองดีก็มาแอบชอบลูกสาวของผู้ตายอยู่ด้วยก็เลยยิ่งไว้ใจกันใหญ่
ถึงขั้นนายทองดีเนี่ยก็ให้ยงให้ยืมเงินกันนะผู้ก่อเหตุเองให้นายชายาผู้ตายยืมเงินอยู่บ่อยครั้ง
เพราะว่าไปแอบชอบลูกสาวเขาอยู่ก็ไม่ทวง เพราะไปแอบชอบลูกสาวเขาไง
แต่ระยะหลังพอมาเห็นว่าลูกสาวของผู้ตายเขาไม่ได้มีใจอะไรให้ด้วย
นายทองดีก็ทีนี้เริ่มทวงเงินแล้ว เริ่มทวงเงินแล้วนะฮะเพราะว่าผู้ตายเนี่ยยืมไปหลายพัน
แต่ทางผู้ตายเขาก็ยังไม่ได้จ่าย ก็เลยมีปัญหากันเรื่อยมา
จนวันนี้ทั้งสองคนมาเจอกันที่หน้าร้านขายของชำในชุมชนนะครับ
นายทองดีก็ทวงเงินอีกแล้วก็เกิดการโต้เถียงกัน
อยู่ดีก็ชักปืนขึ้นมายิงใส่เขาเลย
จนเขาบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตก่อนที่นายทองดีก็หลบหนีไปนะฮะ
คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
ได้คุยกับลูกสาววัยสิบเจ็ดปีของผู้ตาย
บอกว่าผู้ต้องหานี่ก็ เป็นเพื่อนพ่อนะแล้วก็ดูเอ็นดูเธอดีนะครับ
ให้เงินไปซื้อโทรศัพท์มือถือราคาสามพันบาท
เคยให้เงินช่วยเหลือค่าเทอมสองพันกว่าบาทนะครับ
ก็พอจะรู้อยู่ว่าผู้ต้องหาเนี่ยมาแอบชอบเธออยู่
แต่เธอไม่ได้คิดอะไรด้วย จนมารู้ข่าวว่าพ่อถูกยิงก็ตกใจมากนะครับ
แต่ยืนยันว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องทวงเงินเพียงอย่างเดียว
เพราะว่าเงินที่พ่อยืมมาเนี่ยนะมันไม่ถึงหมื่นเลย
มันแค่หลักพันนะก่อนจะยิงพ่อก็ไม่ได้บอกด้วยว่า
จะไม่ให้เงินผู้ต้องหาไม่เคยบอกว่าจะไม่ให้จะเชิดเงินอะไรไม่ใช่เลยนะแม่ของเธอก็อยู่ในเหตุการณ์แม่บอกว่าอยู่ดี
ดีผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้ามาหาเรื่องนะมาถามด้วยถ้อยคำหยาบคายก่อนเลยว่า
ไม่ได้ถามเรื่องว่าทวงเงินจะคืนเงินไหมนะมาถึงมาถามว่า
มองหน้ามีปัญหาเหรอ แล้วก็ยิงใส่พ่อเลยนะฮะไม่มีการทวงเงินกันก่อนเลยเหมือนกับข่าวที่ออกมา ก็เสียใจ อยากทวงความยุติธรรมให้พ่อบ้างครับ ก็ก็ขอให้จับให้ได้
ขนาดพ่อหนูโดนยิงคือไม่มีใครช่วยเลยคือยืนมอง
หนูก็ถามว่าหนูก็เลยอยากรู้ว่าทำไมถึงยืนทำไมถึงไม่ช่วยกัน

พ่อถือเป็นเสาหลักของครอบครัวไหมครับ ค่ะ ใช่ค่ะ

มันไม่ใช่เรื่องเงินนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องเงิน

พ่อเคยเล่าไหมครับว่าเคยมีปัญหากับผู้ชายคนนี้

ก็อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเงินเรื่องการทวงเงินอะไรแบบนี้

บอกกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าโกรธมากนะครับ
ที่ผู้ต้องหามาทำกับพ่อเธอขนาดนี้
เพราะพ่อไม่เคยหาเรื่องใครก่อน
แล้วพ่อก็เป็นเสาหลักในการหาเงินเลี้ยงดูครอบครัว
อยู่ดีต้องมาถูกยิงตายแบบนี้นะฮะ
อยากให้ผู้ก่อเหตุเข้ามามอบตัวกับตำรวจโดยเร็ว
คือพ่อเข้ามาปุ๊บพ่อหันไปมองหน้าเฉยนี่แหละค่ะ
เหมือนเหลือไปอะ แล้วเขาก็พูดว่า
พูดว่าอะไรมึงมองหน้าทำไมมึงจะเอาไงกับกู

พอถึงพ่อหนูจะตายก็อยากให้แบบ ดำเนินเรื่องต่อค่ะ
อยากให้เขาติดคุกอยากให้เขาโดนดำเนินคดีอะค่ะ
เงินไม่น่าจะถึงหมื่นค่ะ
ไม่น่าจะทำกันแรงแบบนี้ค่ะ
น่าจะต่อยอย่างนี้ต่อยอะไรก็ได้ไม่น่าจะยิงให้ตายอะค่ะ

เขาเป็นชาวชุมชนเดียวกันบ้านก็ปิดเงียบเลยครับ
ก็ไปถามเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กันนะครับ
อย่างเพื่อนบ้านเนี่ยคนนี้เป็นคนเลี้ยงไก่ดูแลไก่ให้กับคนก่อเหตุด้วยนะ เขาเป็นอดีตทหารเกษียณอายุเจ็ดสิบคนก่อเหตุหลบหนีไปเนี่ย คนที่เลี้ยงไก่
ให้กับผู้ต้องหาบอกว่าไม่กี่วันที่ผ่านมา
ผู้ก่อเหตุก็เพิ่งมาระบายความเครียดให้ฟัง
บอกว่าผู้ตายเนี่ยติดเงินอยู่

แต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นยิงกันตายแบบนี้
ก็คือทุกที่แกจะเป็นคนใจเย็นมาก

ทั้งซอยเนี่ยถ้าแบบ มีแบบ เรื่องการทุนการศึกษาอะไรอย่างนี้

เขาคุยมาหลายวันแล้ว

ให้ปู่เข้ามามอบตัวซะครับ
จะได้ตามกระบวนการยุติธรรมไป

งงอะแบบ

เขาก็โผล่หน้ามาคุยนะพี่ล้างจานเนอะ

แกตกคนเดียวเนอะแล้วก็

อายุเจ็ดสิบแล้วนะครับผู้ต้องหานายทองดีคงเป็นสุขนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจสพเมืองสมุทรปราการกำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะครับอ่า
ก็เตรียมรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอสาร ออกหมายจับผู้ต้องหาด้วยนะฮะ